ทุกผู้ชมครับช่วงนี้ที่จังหวัดสุรินเนี่ยมีงานเทศกาลเกี่ยวกับผ้าไหมอยู่นะครับ
อ่าก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับอ่าแล้วในขบวนแห่ของเขาเนี่ย
ในช่วงของการเปิดงานก็จะมีวัฒนธรรมต่างมารวมทั้งสุรินทร์เมืองช้าง
เมื่อวานนี้นะครับเพราะว่ามี นักศึกษาสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
น้องเขาก็อยากจะไปถ่ายรูปกับช้าง ปรากฏว่าช้างพลายตัวเนี้ย
ช้างเพศผู้เนี่ยอายุสิบปีชื่อว่าช้างพานทองพลายพานทองเนี่ยไม่รู้
เกิดอะไรขึ้น ใช้งวงเนี่ยฟาดเหวี่ยงเข้าไปโอ้โห ค่ะ
บอกว่าตอนแรกเอางวงมารัดแล้วดึงเข้าไปเธอนึกว่าช้างเล่นด้วยเหมือนกับถ่ายรูปกับช้าง
ช้างก็จะเอางวงมากอดเราอะไรแบบเนี้ย ปรากฏไม่ใช่ จะฟาดจะแทงเนี่ย
แต่ว่าน้องเขาใช้วิธีอย่างนี้ฮะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นก็คือกอดงวงไว้นั่งเลย
ใช่แล้วตัวก็อยู่ระหว่างงวงกับงาพอดีอะค่ะก็ล็อกเอาไว้ที่งาอย่างนี้
ช้างก็พยายามสะบัดอยากจะให้หลุดนะ แต่ทีเนี้ยถ้าหลุดไปเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
เราได้ยินข่าวหลายครั้งใช่ไหมเวลาช้างคลั่งอะ แล้วฟาดแล้วก็พอเรากระเด็นหลุดมันอันตรายไง
ตามไปเหยียบตามไปฟาด เธอมีสติมากนะ
บาดเจ็บแล้วฮะแต่ว่าก็สามารถที่จะเอาตัวรอดมาได้
นะดูคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ
ไม้ขวานรีบ ด้วยนะคะขออนุญาตค่ะ ทุกท่านคะ แทงฮะแทงเลือดไหลอยู่
โอ้ยตายเลย

อ่าเต็มออคตนะ

เอาเด็กออกก่อนดิ เอาเด็กออกก่อนน่ะ
ด้วยนะครับเดี๋ยวทางควานช้าง

ดึงเด็กออกก่อนนะ
โอ้โห
แม่งไม่คมเลย ฟันแม่ง ครับไม่เป็นไรครับทุกท่านครับขณะนี้
ทางควานช้างได้ควบคุมช้างไว้แล้วนะครับยังไงขอให้ท่านได้ขยับ
ด้วยครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ทางควานช้างก็จะควบคุมช้าง
ออกจากตรงจุดนี้นะครับขอ
ทุกท่านมาอยู่ ประจำที่ ด้วยนะคะ ไม่ใช่แป๊บ
เนอะ คือแบบห้านาทีกว่าแบบ ใช่

น้องเขากอดงวงช้างเอาไว้แน่นตรงเนี้ยเพื่อไม่ให้ตัวเองกระเด็นกระดอนไปอะ
และอาจจะถูกทำร้ายซ้ำเนี่ยช้างพลายเชือกเนี้ยนะฮะ
พลายพานทองอายุสิบปีเนี่ยก็พยายามที่จะใช้งวง ฟาดไปที่ต้นไม้มั่ง
ร้านค้าของผู้ที่อยู่ในงานบ้างนะครับ จนมีคนหนึ่งมาช่วยเนี่ย
ต้องเอาตะขอมาสับงวงช้างค่ะ จนกระทั่งช้างเนี่ย
หยุดแล้วก็เย็นลงน้องเขาก็รีบฉวยจังหวะในการที่จะปล่อยตัวเอง
แล้วก็หนีไปอืมโอ้โหวินาทีชีวิตจริงจริงโอ้โห
คือเราก็ไม่รู้ว่าวิธีการเอาตัวรอดแบบนี้เนี่ยจะถูกหรือจะผิดตาม
พ้นจากการตายหรือว่าบาดเจ็บสาหัสมาได้ อืมก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ โอ้โห ถ้าเจอกับตัวท่านผู้ชมจะทำยังไงเนี่ย ใช่ไหมนี่ ไปขอถ่ายรูปไง โอ้โ ห
ค่ะ ใช่ไหม เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในงานเทศกาลนุ่งผ้าไหม
ใส่ประเกือมเรือมกันตรึมประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอขวาวสินนรินจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านนักเรียนนักศึกษาในอำเภอ
เขาก็มาร่วมเดินขบวนแห่วัฒนธรรมประเพณีของดีชุมชนกัน
ก็เข้ามาในพื้นที่จัดงานนี่แหละนำช้างเข้ามาร่วมเดินขบวนด้วย
จากนั้นควานช้างนำช้างสองเชือกไปยืนรอผู้ว่า
เพื่อจะเดินทางมาเปิดงานอยู่ใต้ต้นไม้ข้างเวที

ระหว่างนั้นเนี่ยนางสาวนิชานาศมานุจำอายุสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรัชพัฒน์สุรินทร์
เดินเข้าไปขอถ่ายรูปกับช้างพลายพานทองนะ
ก็อยากจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเจอช้าง
แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามคลิปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านเห็นอีกครั้งหนึ่ง
ตามคำบอกเล่าของน้องเขาด้วยของพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ขณะที่นางสาวนิชานาฏกำลังยืนถ่ายรูปอยู่นะครับ
พลายพานทองอยู่ดีก็ใช้งวงเนี่ย
ดมมาที่บริเวณขาของนักศึกษาสาวคนนี้
แล้วใช้งวงรัดตัวแล้วยกขึ้น แล้วก็เวียงไปเหวี่ยงมา
ตอนนั้นทีแรกน้องเขาคิดว่าตอนมาดมจะเล่นด้วย
ปรากฏว่าพอยกขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยตัวก็ไปอยู่ระหว่างงวงกับงา
ใช่ คือนางสาวนิชานาฏเขาก็ใช้มือทั้งสองข้างเนี่ย
กอดงานะแล้วก็เอา มือเนี่ยทั้งขงทั้งขาเนี่ยลัดงวงอะไรไว้แน่นเลย
ให้ตัวหล่นลงมาลักษณะลำตัวก็คือ
อยู่ในงวงช้างท่ามกลางงาช้าง และท่ามกลางความตกใจของผู้ที่อยู่ในงาน
ค่ะได้ยินเสียงกรี๊ด โฆษกก็พยายามจะพูด ใช่
คือเข้าใจโฆษกในงานนะก็พยายามจะพูดว่าเอออย่าเข้าไปยุ่งนะ
เดี๋ยวควานช้างจัดการเอง ไม่ให้คนแตกตื่นใช่นะ
ควานช้างก็พยายามใช้ตะขอบังคับให้ช้างสงบอารมณ์นะครับ
แล้วก็นำช้างอีกเชือกนึงเดินเข้ามาประกบ
แต่ช้างพลายพานทองกลับคลุ้มคลั่งมากขึ้นกว่าเดิม
พยายามสะบัดงวงเพื่อให้คนที่เกาะอยู่ที่งวงเนี่ยหลุดออก
พร้อมกับเดินถอยหลัง พุ่งชนต้นไม้ชนรถจักรยานยนต์ชนร้านค้านะ
เดินหน้าถอยหลังฟาดไปฟาดมาจนร้านค้าพังเสียหายไปสองร้าน
จากนั้นพลายพานทองก็มีท่าทีสงบลงเมื่อมี ควานช้างหรือว่าเจ้าของ
เข้ามาสับงวงนะแต่ก็ยังไม่สามารถดึงแขนขวาที่ติดอยู่
ระหว่างงวงกับงาออกมาได้นะตอนนั้นน้องเขายังติดอยู่
แล้วก็อาศัยจังหวะที่ช้างจะยกงวงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
แขนหลุดออกมาแล้วน้องนักศึกษาก็รีบวิ่งออกจากจุดเกิดเหตุ
ไปได้อย่างปลอดภัยบาดเจ็บเล็กน้อยเหตุการณ์เนี้ยทั้งหมดเนี่ย
ความเป็นความตายในครั้งนี้นานกว่าห้านาที
โอ้โห หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะชาวบ้านกู้ภัยก็รีบเข้าไปช่วยเลย
นางสาวนิชชนาธิ์คนนี้น้องเขาก็บาดเจ็บนะคะ
มีแผลถลอกที่แขนขวาแล้วก็ขาด้านขวา
แล้วก็ตามตัวก็ปวดตามตัวไปหมดนะคะ
เพราะว่าก็ช้างก็เนี่ยเหวี่ยงไปชนแต่แต่ถือว่าเล็กน้อยถ้าดูจากภาพนะใช่
เนี่ย ยังยิ้มได้ใช่โอ้โห กู้ภัยก็ช่วยเหลือค่ะ ยังยิ้ม
นำส่งโรงพยาบาลขวาวสินรินนะคะก็นำตัวไปทำแผล
แล้วก็คุณหมอก็เฝ้าดูอาการจนปลอดภัยอนุญาตให้กลับบ้านได้
ทางครอบครัวทางญาติก็เอาได้มาผูกแขนเลยอะรับขวัญ
ประเพณีชาวอีสานนะคะเสียขวัญสิแบบนี้ตกใจเนอะครับ
น้องก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นช้างยืนกินแตงโมอยู่ข้างเวทีค่ะ อ่า
น้องก็ไปขอถ่ายรูป เลือกช้างพลายพานทองเพราะว่างายาวแล้วก็ใหญ่
ถ่ายรูปออกมาน่าจะสวยแน่เป็นช้างแบบเออสมบูรณ์สวยอย่างนี้นะคะ
จู่ช้างมาเลยเอางวงรัดแล้วดึงเข้าหาตัว
น้องเขาบอกว่าตอนแรกเหมือนกับเป็นถ้าไปนั่งตรงงวงช้างช้างหยอกเล่นถ่ายรูป
ตามรูปสมัยนิยมนั่งงวงช้างถ่ายรูป
น้องเขาคิดว่าเป็นแบบนั้นแต่คนอื่นที่เห็นร้อง แล้วก็ร้องเสียงดัง
ช้างก็เลยตกใจ แล้วก็วิ่งไปชนร้านค้าน้องบอกว่า อ๋อ
น้องเขาตั้งสติได้กอดงาช้างเอาไว้แน่นเลย
ควานช้างก็มาเอาตะขอสับไปที่งวงช้าง
ช้างก็เลยปล่อยเธอลงมาตอนนั้นแขนยังติดอยู่ที่งานนะคะ
พอสะบัดสักแป๊บนึงเออก็หลุดออกมาได้แล้วก็ปลอดภัย
หนูก็ยืนรออยู่ตรงนั้น ยังไม่เดินออก พอเขากินเสร็จเขาก็หันมาแล้วเขาก็ยกหนูขึ้น หนูก็คิดว่าเขายกขึ้นไปให้ถ่ายรูปเหมือนที่เคยเคยทำอะค่ะ
หนูก็ยังไม่ตกใจอะไรแต่พอเขายกแบบชูแบบตรงอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงร้อง หนูก็คิดว่ามันไม่ดีแล้ว
แล้วมันพอดีที่หนูหันหน้าเข้าหางาค่ะแบบ
หนูสามารถขยับหันหน้าเข้าหางาได้หนูก็เลยล็อกงาให้แน่น

เอาตัวรอดนะฮะ ตอนนั้นหนู หลับตาปีแล้วแล้วก็เกาะให้แน่นสุดแรง
คิดไหมว่าตัวเองอุ้ยโดนแน่อะไรเนี่ยคิดว่าตอนนั้นนาที
ไม่คิดว่าจะต้องเป็นอะไร คิดว่าจะต้องรัดให้แน่นจับให้แน่น ตกใจมากไหมตอนแรก ค่ะ ไม่ตกใจค่ะ ถ้าตกใจ

แสดงว่าตอนที่อยู่ใกล้ช้าง
ตอนนั้นน้องเขาไม่เห็นหรอกว่าช้างอยู่ในลักษณะอาการท่าทางแบบไหน
รู้แค่ว่าช้างเนี่ยเอางวงมาแบบเหมือนกับมารัดมาเขา

พอเสียงตะโกนดังช้างตกใจ
เพราะชาวบ้านเขามองจากข้างนอกเข้ามาเขาเห็นไงว่างวงของช้างที่มันพยายามรัดอะไรอยู่ที่ตัวน้องเขาเนี่ย

เขาก็เลยร้องตะโกนอะไรกันไง
น้องเขาถึงแบบเริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว มันไม่ใช่
ตอนให้สัมภาษณ์ยังเสียงสั่นจะร้องไห้อยู่เลย
น้องบอกจริงน้องเป็นคนรักช้างมากนะ
แต่หลังเกิดเหตุก็เริ่มรู้สึกกลัวบ้างแล้วเหมือนกัน
แต่ก็เสียใจที่ช้างถูกตะขอสับจนช้างต้องเจ็บอะนะ
แล้วก็เสียใจที่ร้านค้าการจัดงานได้รับความเสียหาย
ก็อยากจะขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เชื่อว่าที่น้องรอดมาได้เกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของเชือกประกำช้าง
น้องเขาพกใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้เชือกประกำช้างเป็นแบบเครื่องรางอะค่ะ
ทำจากหนังควายคือสมัยก่อนเวลาคล้องช้างสมัยโบราณ
ใช้หนังควายเป็นประกำ คล้องช้าง อืม
เขาบอกเขามีอยู่ใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ตลอด
เชื่อว่า ใช่เชื่อว่านี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองน้องอยู่นะคะ ก็จะมีกัน
นายรณกรเผาวิจารณ์ก็ไปเยี่ยมน้องนะคะ

สุขภาพตำบลให้มาดูอาการอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็บอกว่าช้างที่ก่อเหตุเป็นช้างที่มาช่วยในงานประจำปี
เดี๋ยวปีหน้าก็จะเพิ่มมาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้มากขึ้น
คือช้างช้างเจ้าของเอากลับไปเรียบร้อยแล้วครับ
มีช้างเฉพาะวันวันพิธีเปิดครับ
ซึ่งมันเป็นประเพณีของอำเภอขวาวสินรินทร์เขาเนี่ยครับ
ในในขบวนแห่นุ่งผ้าไหมใส่ผ้าเกือบเหลืองกันตึงเนี่ย
เขาจะต้องมีมีช้างเพราะว่าที่อำเภอขวาวเนี่ย
มีคนที่ เลี้ยงช้างเนี่ยอยู่สองสองเจ้า นะครับ
แล้วเขาก็จะมาร่วมร่วมร่วมด้วยทุกปีครับ
ทุกปี แต่ปีนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เกิดขึ้นแต่ก็ปลอดภัยไปด้วย งานก็ยังมีก็มาเที่ยวได้
ครับถึงถึงวันที่เก้าครับแต่ในครั้งต่อต่อไปก็คง
คงจะต้องหามาตรการระวังป้องกัน ให้รัดกุมมากกว่านี้ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ดีที่ในการจัดงานครั้งต่อไป
จะต้อง มีการเตรียมการแล้วก็ระมัดระวัง ในเรื่องอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ
ก็นอกจากน้องนิชานาศแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บนะครับ
ก็คือในวันเรียงเงินเจ้าของช้างนะฮะ
เขาก็เข้าไปช่วยเอาตะขอสับงวงช้างตอนเกิดเหตุ
ทำให้ช้างปล่อยน้อง นักศึกษาลงมานะครับ ซึ่งในวันเนี่ยบาดเจ็บกระดูกขาแตก
จากการวิ่งไปชนก้อนหินขนาดใหญ่ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
หลังเกิดเหตุทางเจ้าของช้างได้นำช้างกลับไปเลี้ยงไว้ที่บ้านโชค
หมู่สี่ตำบลขวาวสินนรินซึ่งพบว่าช้างตอนนี้มีอาการปกติแล้วนะครับ
แล้วก็ได้ใช้ยาทาบริเวณจุดที่ถูกตะขอสับตอนที่เกิดเหตุไว้แล้ว
เนี่ยฮะ พลายทองเนี่ยเชือกนี้แหละนะ
นายสมชายเรียงเงินอายุสี่สิบสามปีลูกชายของในวัน
แล้วก็เป็นควานช้างขณะเกิดเหตุ
ระบุว่าเลี้ยงช้างเอาไว้สองเชือกก็คือช้างพลายพานทอง
นะอายุ สิบเก้า ปี ปกติไม่เคยมีนิสัยดุร้ายนะครับนี่ถือเป็นครั้ง
แรกที่แสดงอาการดังกล่าวซึ่งอาจเกิดจากสภาพอากาศร้อนทำ
ช้างหงุดหงิดโชคดีที่นักศึกษาสาวไม่เป็นอะไรมากตอน
นี้ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะว่าพ่อของเขาก็ยังเจ็บอยู่ที่
โรงพยาบาลแต่ได้โทรศัพท์สอบถามอาการเป็นระยะ
ช้างเชือกนี้เป็นยังไงบ้าง นิสัยก็ไม่เคยเป็นไรนะครับแหงแห
งานนี้ไม่เคยมีปัญหา น่าจะเกิดจากอะไรฮะ น่าจะ ร้อนนิด
หน่อยด้วยแหละร้อนแล้วก็น่าจะเครียด งุดหงิดนะ เพราะน้อง
เข้ามาถ่ายรูปขอถ่ายรูปเขาขอกับผมนี่แหละผมก็มาถ่าย
เลยก็ไม่เคยเป็นไรเนอะ ไม่เคยมีอะไรก็ถ่ายรูปใคร
ถ่ายก็ได้มายืนให้แต่บอกผมให้ผมรู้เพราะผมนั่งอยู่
ตอนนั้นผมจะได้ดูด้วยไง ขอผมก็วางกับหัวตลอดวาง
ระวังตลอด ผมก็นั่งมองอยู่ข้างบน พอจังหวะน้องเขาเข้า
มาก็มันทำยังไงถึง มันเอางวงคว้าขาเลยจับจับจับขา
พอเห็นมันคว้าปั๊บผมดึงออกเลย แต่มันมันไม่ไม่ยอมมันเอา
มันดึงจนได้ ก็ถือว่าโชคดีนะพี่เนาะ ครับโชคดีครับ
เด็กไม่เป็นไรเลยโชคดีมากเลยผมก็ยังโอ้ดีใจอยู่ แต่ก็ยังมั่นใจ
ช้างเราไม่เคยเป็นอย่างนี้เนอะ ไม่ไม่เคยมีครับ อืมพลายพัน
ทองอายุสิบประมาณสิบปีน้องนักศึกษาในสิบเก้าปีนะครับสำหรับ
งานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเรือมกันตรึมประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์จะมีถึง
กุมภาพันธ์นะครับทุกผู้ชมครับก็คือวันพรุ่งนี้ที่สนาม
หน้าที่ว่าการอำเภอก็จัดขึ้นเพื่อสืบสารอนุรักษ์ศิลปะ
วัฒนธรรมและแสดงกันตรึมพื้นบ้านให้เป็นที่รู้จักอย่าง
พร่หลาย ในงานก็มีการจำหน่ายผ้าไหมด้วยเครื่องเงินเครื่อง
ทองเหลืองผลผลิตทางการเกษตรนะ ก็ไหนๆก็เกิดกรณีนี้
ขึ้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ที่จังหวัดเขาหน่อย พรุ่งนี้จะได้ใช่ค่ะ
เที่ยวงานกันอีกวันหนึ่ง ใช่ขวาวสินนรินเนี่ยเขาดังประเกือม
เป็นเครื่องประดับอะไรแบบนี้สวยมาก ไปกันตรึมก็ได้นะ
สนุกสนานดีฮะเสิร์งกันซะหน่อย แล้วก็เออช้างแบบงา
สวยนะตัวสวยเวลามาร่วมงานครับ